มีหญิงชราคนนึงค่ะคุณผู้ชมคะอายุหกสิบเอ็ดปี
ไปแจ้งความกับตำรวจว่าถูกข่มขืน
คมขืนที่ชุมชนใต้ทางด่วนใกล้วัดบัวขวัญนะคะ
แต่ผู้ต้องหาให้การปฏิเสธ
ผู้ต้องหาบอกว่าไม่ได้ข่มขืนเป็นการสมยอมกัน
เพราะว่านั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันแล้วก็เกิดอารมณ์ทางเพศก็เลยสมยอมกัน
แต่ตำรวจไม่เชื่อคำให้การของผู้ต้องหา
ที่มีคดีคนร้ายไปข่มขืนหญิงสูงวัยในหลายพื้นที่
ทั้งนครปฐมทั้งสมุทรสาคร
เปรียบเทียบดูว่าใช่คนร้ายที่ก่อเหตุในพื้นที่อื่นด้วยหรือเปล่า
พันธุ์ตำรวจเอกกิติศักดิ์เที่ยงกมลผู้กำกับการสถานีตำรวจ
ภูทรรัฐนาธิเบสจังหวัดนนทบุรี
พร้อมตำรวจชุดสืบสวนจับตัวนายอัธพล
ฮวบดีบอลอายุ สามสิบหก ปี ชาวจังหวัดสมุทรสาคร
จับกลุ่มได้ที่ตำบลคลองคอยอำเภอปากเกร็ดนะคะ
หลังก่อเหตุทำร้ายและข่มขืนหญิงชราวัย หกสิบเอ็ด ปี
บริเวณชุมชนใต้ทางด่วนใกล้วัดบัวขวัญ ตำบลท่าทราย อำเภอเมืองนนทบุรี
ผู้ต้องหายอมรับว่ามีเพศสัมพันธ์กับหญิงชราวัย หกสิบเอ็ด ปีคนนี้จริงๆ
แต่บอกว่าไม่ได้ข่มขืนเป็นการสมยอม
เพราะว่านั่งดื่มเหล้ากันอยู่จนเกิดอารมณ์แล้วก็สมยอมกัน
แต่ตำรวจไม่เชื่อคำให้การของผู้ต้องหาค่ะ
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าที่ท้องเนี่ยเขามีร่องรอยการถูกทำร้ายเป็นแผลชะกันเลยนะคะ
และจากการตรวจสอบประวัติของผู้ต้องหาคนนี้ก็พบว่าเคยถูกจับในข้อหารักทรัพย์
ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครและมีพฤติกรรมการก่อเหตุไปคล้ายกับคนร้าย
ที่เคยก่อเหตุข่มขืนผู้สูงอายุในจังหวัดนครปฐมและจังหวัดสมุทรสาครด้วย
ที่ก่อเหตุในพื้นที่อื่นด้วยนะคะ